คุณไปอ่านข่าวของคุณบ้าง ยี่สิบเก้า อ่าฮะ

วันนี้ที่เกาะอันดามัน
ซึ่งวันนี้คือเขาบอกว่าเครื่องเตือนซึนามิทุกจุดก็เริ่มทำงานพร้อมเพียงกัน

เพราะว่าเขามีการตรวจเช็คมาตลอด สองสาม วันแล้ว
จากกรณีที่มีการเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะฮะ

จนถึงวานี้ได้เกิดแผ่นดินไหวบริเวณหมู่เกาะอันดามัน

คือเริ่มจากประเทศอินเดียเนี่ย หมู่เกาะอินเดีย

ครับเยอะกว่านี้ ใช่ไหมที่มันมาถึงประเทศไทยเนี่ยมันหกกว่าเกือบเจ็ด
แต่อันนี้มันอยู่ที่ขนาด สี่จุดศูนย์ ถึง สี่จุดเก้า
แต่เยอะบ่อยครั้งคือยี่สิบเก้าครั้ง
ส่วนเพจศูนย์เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวจังหวัดภูเก็ตเนี่ย

เขาระบุว่าจุดเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่บริเวณนอกชายฝั่ง
หมู่เกาะนิโคบาห่างจากภูเก็ต
ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยสี่ร้อยกิโลเมตร
ล่าสุดครับทางชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงชายฝั่งเนี่ยในบ้านในบ้านในไร่
เฝ้าระวังคลื่นลมในทะเลที่มีความรุนแรงในช่วงนี้
พร้อมกับรับฟังข้อมูลข่าวสาร
ทางภาครัฐอย่างต่อเนื่องฮะโดยเฉพาะ
ความมั่นใจในหอสัญญาณซึ่งตอนนี้ขอให้ประชาชนเขามั่นใจเหมือนกัน
ว่าในหอสัญญาณเตือนภัยของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ที่มอบหมายให้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยดูแลเนี่ย
มีการตรวจสอบระบบทุกวันพุธ
พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเสียงดังเตือน
ครบทุกอย่างวันนี้คือระบบเตือนภัยพร้อม

คือตอนแรกเนี่ยมันใช้การไม่ได้อยู่เจ็ดจุดนะ
นะครับและทางผู้ว่าที่พังงาแล้วก็ที่ภูเก็ตได้สั่งการเป็นที่เรียบร้อย

ทางด้านผอศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบแปดภูเก็ต
เขากล่าวว่ากรณีการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลอันดามันเนี่ย
ณเบื้องต้นเนี่ยไม่กระทบกับจังหวัดภูเก็ต

ซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวทั่วโลกในทวีปมหาสมุทรอินเดียเนี่ย
ยังมีการไหวเยอะเท่ากับคายพลังงาน
ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดซึนามิเนี่ยต้องถือว่ายังมีน้อยอยู่มาก
โดยในฝั่งอันดามันของประเทศไทยเนี่ยมีระบบตรวจวัดคลื่นซึนามิ
นะว่ามีการตรวจวัดคลื่นว่าเฮ้ยคลื่นมันมีความผิดปกติหรือเปล่า
ที่เกาะเหมียงจังหวัดเออเกาะเมียงจังหวัด พังงา เนี่ยนะฮะ เกาะเมียง เกาะเมียงเนี่ย มีประสิทธิภาพตรวจสอบยืนยันได้ จึงขอให้ ประชาชนเนี่ยอย่าตื่นตระหนกเกาะเหมียงเกาะเหมียงเกาะเหนียงนั่นคือใต้ คอแล้ว โหเผลอไม่ได้
เขาบอกว่าตามที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาเนี่ยเขาติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยนะฮะบริเวณหมู่เกาะอันดามันเนี่ย
รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยพบว่าวันที่สี่ถึงวันที่ห้ากรกฎาคมเนี่ยไอ้ความ

มันไม่มีผลกระทบกับประเทศไทย

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในอินโดเอยหรือหมู่เกาะทั้งหลายเอ่ย
ยังไม่มีรายงานซึนามิเข้ามาด้วย

ถ้ามันจำไม่ผิดตอนนั้นมันหกเกือบเจ็ดลิตร
แต่อันนี้มันที่สี่ถึงสี่จุดเก้าลิตรครับ

ยกเว้นอำเภอกระโปงแจ้งประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
นำท้องถิ่นอาสาสมัครให้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร
และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ประชาชนรับทราบ
เพื่อรับมือกับสถานการณ์ตามแผนเผชิญหากเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้น